กลับมาติดตามเหตุใหญ่เหตุนี้นะครับโอ้โห
เป็นอุบัติเหตุที่เรานำเสนอทั้งคลิป

แล้วก็ช่วงที่ชาวบ้านรุมประชาธรรมคนขับรถที่เมา
ค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ไปไล่เรียงให้ดูทั้งหมดเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยชายหญิงเขาขับรถมาด้วยกันแล้วก็เมาทั้งคู่
พุ่งชนร้านขายหมูปิ้ง
สองสามีภรรยาเนี่ยเสียชีวิตเลยนะ

เราเห็นว่าฟอร์ดเอเวอเรสสีดำคันนี้คือมาแบบเร็วอะค่ะ
แล้วพอถึงโค้งหักศอกจุดที่เกิดเหตุเนี่ย
คือถนนพระรามสามซอยยี่สิบเก้าแถวบางโพงพา
อันนี้อีกมุมนึงนะ เห็นไหมเนี่ย
พุ่งชนเข้ามาแบบนี้เลยค่ะ
อัดร้านค้าหมูปิ้งคุณ

คุณแล้วตรงนี้ไอ้ที่มันเป็นเหมือนกับเป็นที่กั้นเหล็กเนี่ย
แล้วข้าวของมันก็พังเสียหายค่ะ
เหตุการณ์นี้ตัวแม่ค้าหมูปิ้งเนี่ยนะคะ
นางรำพึงเสือกระจ่างวัยสี่สิบแปดปี
โดนแรงอัดกระแทกที่หน้าอก
หน้าเป็นแผลชะกันแล้วก็เสียชีวิตในที่เกิดเหตุตรงนั้นเลยนะ
ส่วนสามีค่ะคุณลุงวิสูจนโตมาเนี่ยนะคะ
ก็มีแผลทั่วร่างกายเลยแผลเนี่ยสาหัส

แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์

ตัวลุงวิสูจน์เสียชีวิตเมื่อตอนสองทุ่มที่ผ่านมาค่ะ
โอ้โหแต่คันนั้นเขาขับมาเร็วจริงนะคุณนะ

แล้วก็เส้นตรงนี้ที่คุณผู้ชมเห็นมันเป็นโค้งหักศอกนะ

คือจริงเขาต้องเลี้ยวขวาหักไป
แต่เขาไม่เลี้ยวนะเขาพุ่งตรงมาเลยนะ

ส่วนหนึ่งหลักเลยแล้วก็มาจากความเมานี่แหละค่ะ
เพราะว่าหลังจากเกิดเหตุคนที่เขาอยู่แถวนั้นนะ
เขารีบจับกลุ่มตัวเลยคือมันชุนละมุนมาก
คนขับรถเนี่ยเขาบอกนะคุณผู้ชมจำชื่อนี้ไว้
เขาอ้างว่าเขาชื่อว่านายภัยรัฐอุ่นเจริญ
แล้วตอนนั้นชาวบ้านบอกว่ากลิ่นเหล้าได้กลิ่นหึงเลย
คือคนนี้นะ คนที่ใส่หน้ากากอนามัยเนี่ยนะฮะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เขาก็ยอมรับแหละว่าเขาเพิ่งดื่มมากำลังจะกลับบ้าน

ตอนที่ตำรวจนำทั้งสองคนขึ้นรถตำรวจ

คือจะนำขึ้นรถไปโรงพักเลย
แต่ชาวบ้านบอกเฮ้ยต้องเป่าแอลกอฮอล์ก่อน
ตรงนี้เลยต่อหน้าชาวบ้านเลย
กลิ่นเหล้าหึงแบบนี้ถ้าคุณเอาไปโรงพัก

ชาวบ้านเขาเป็นเดือดเป็นแค้นบอกขอให้ตำรวจทำหน้าที่ตรงนี้

เอาเครื่องเป่าแอลกอฮอลมาให้คนขับรถคนนี้หน่อย

คนนี้คือคนที่นั่งโดยสารมากับ
ต้องเป่าปริมาณแอลกอฮอล์เลยแล้วเมื่อกี้เห็นผู้ชายเสื้อสีกล้า

จังหวะนี้ที่ตำรวจกำลังจะให้นายภัยรัฐเป่านะคะ

คือเหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นไปแล้วทำยังไงล่ะ

เดี๋ยวให้คุณผู้ชมลองดูช่วงนี้หน่อยค่ะ
รับผิดชอบอะไร มันคือผิดพลาดไปแล้วไง มันคือผิดพลาดไปแล้ว พี่ก็ไม่รู้แล้วว่าพวกเราไม่รู้แล้ว เราก็เสียใจด้วย ดูคนตายหรือยัง นี่เอาปากจุกไปเลย เป่าไปเต็มที่ไปเลย จริง
ก็เป่าก็ยอมรับว่าเมากันจริงๆ มันขึ้นอยู่แล้วค่ะก็คือแบบพวกเราขอโทษไงคะ
ก็จริงไง ก็บอกแล้วว่า พวกเราจริง ดูสิ ครับ
เสียงโหร้องตะโกนด่าทอ
แล้วก็ทั้งมือทั้งเท้านี่เข้าไปในรถหมดเลย

เพราะว่าตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะเกินมาสามเท่ากว่าแบบนี้

เพราะว่าตอนที่เอาตัวเขาไปที่โรงพักบางโพงพาง
ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้เขาไม่ได้ชื่อภัยรัฐอุ่นเจริญคุณ
เขาชื่อนวชาติราชนิยม
นั่นแปลว่าอะไรตอนแรกไม่พูดชื่อจริงกับเจ้าหน้าที่เหรอ?
เนี่ยมันก็กลายเป็นประเด็นแล้วเจ้าหน้าที่ก็ต้องดำเนินการนะคะ
แจ้งข้อหาขับรถขณะมืนเมาเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
สุดท้ายสามารถเอาตัวไปโรงพักได้นะฮะมีการคุมขังไว้ทั้งคืน
เมื่อเช้านี้ฮะตำรวจก็นำตัวผู้ก่อเหตุนะคุณนะ ออกมาสอบสวน
ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเขายอมรับ
เขาดื่มเบียร์มาแต่ดื่มมาแค่ขวดเดียว
ขณะขับรถมันเผลอหลับคุณมันเหมือนวูบไป
จนรถชนเข้ากับร้านขายหมูปิ้งของผู้เสียชีวิต
อยากฝากขอโทษญาติผู้เสียชีวิตทั้งสองราย
ยืนยันจะรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด
นี่ตอนที่เอาไปฝากขังที่สารอาญากรุงเทพใต้นะครับ

ครับครับเดี๋ยวผมรับผิดชอบไปเต็มที่ครับโอเคครับ

ผมกลับขอโทษเขาด้วยทั้งญาติพี่น้องเขาด้วย

ไม่ไม่ไม่

ครับไปกินหมดบางโซ่ครับ
โอ้โหไปกินแถวบางโคแล้วขับรถมาพระรามสามเนี่ยนะคุณนะ

พูดคุยกับครอบครัวผู้เสียชีวิตนะฮะ
ลูกชายคนโตผู้เสียชีวิตที่เราเห็นในคลิปนะครับ

เชิญดวงวิญญาณพ่อแม่จากจุดเกิดเหตุแล้วนะคุณนะ

เข้ามาเก็บทรัพย์สินที่เสียหายในจุดเกิดเหตุนะครับ
โดยลูกชายตอนนี้อยู่ในอาการโศกเศร้า

ขายหมูปิ้งมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว
ไม่มีลางบอกเหตุใดเลยว่าพ่อกับแม่
จะต้องมาจบชีวิตด้วยฝีมือของคนเมาแล้วขับแบบนี้

กลับไปบำเพ็ญกุศลที่จังหวัดสุโขทัยนะครับ
เหตุอะไรไหมครับ ไม่มี อืม มีทุกวัน ไม่มีครับ
จะต้องตื่นกี่โมงครับพี่ ก็แม่ก็ตื่นตีห้าพี่ อืม อืมตกใจ คือไม่คาดคิดเลยใช่ไหมครับพี่ อืม ได้ได้ครับพี่ พี่ พูด ได้
ใจด้วยนะครับพี่ เขาอยู่กับแม่เขาที่นี่ แค่ นี้ใช่สามคนใช่ใช่เพราะว่าน้องเขาอยู่ต่างจังหวัด ใช่ลูกเขาสามคน อ๋ออยู่ด้วยกันแค่สามคน อืม อยากบอกอะไรกับผู้ก่อเหตุบ้างนะครับ
หมดคำพูดพี่ไม่รู้จะพูดอะไร
อึ้งค่ะเพราะว่าเขาเมาตั้งแต่แรก
เพราะตอนแรกเขาพูดว่าเบรกแตก
แต่พอเราเห็นอาการแล้วเขาไม่น่าจะเบรกแตกใช่

ตอนนั้นไม่เหมือนไม่มีสติ ใช่เขาไม่รู้เรื่องเขา
เขายังไม่รู้เลยด้วยซ้ำมั้งคะว่าเขาทำอะไรไว้

เอาอะไรมาแลกมันก็ไม่คุ้มแล้ว
โอ้โหเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหานะฮะ

ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินเสียหายคุณ

คุณเมาคนเดียวเนี่ยแต่ว่าศูนย์เสียไปสองชีวิตเลยนะฮะ
เหตุใหญ่นี้เราตามความคืบหน้าให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับ